คุณผู้ชมครับเรื่องแรกที่จะพาไปดูพาไปที่จังหวัด

สนานมากเฮ้ย เฮ้ย ดึง โอ้ยบอกให้ดึงไปข้างหลังทำไมมาข้างหน้าเอา เอา โอ้ โอ้โห

แต่ว่าเขาก็เต็มที่นะครับในทุกชนิดกีฬากับการแข่งขันที่นี่นะครับ
นะครับก็มีนักเรียนเยาวชนมากันเยอะแยะแล้วก็การแข่งขันเนี่ยก็เป็นกีฬาต้านภัยยาเสพติดครับที่ทางโรงเรียนเขาจัดขึ้น ร่วมกับทางศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทัพเรือภาคที่หนึ่งเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ร่วมกันออกกำลังกายสร้างความสมัครสมานสามัคคีใช้เค่ะวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อหลีกเลี่ยงจากภัยยาเสพติด อะบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ครับมีหลายชนิดกีฬานะครับที่มาร่วมแข่งขันกัน ค่ะ
คือแต่ละชนิดกีฬาต้องใช้คนจำนวนมาก
เพื่อให้เด็กนักเรียนเขาได้มาร่วมกิจกรรมกัน
อย่างนี้วิ่งไม่ให้วิ่งคนเดียวนะให้วิ่งสามคนกี่ขาก็นับรวมเอาละกัน
โอ้โหหลายขาเลยคราวนี้ปกติสามขาก็ยากแล้วนะ
คนกลางนี่แทบไม่ต้องวิ่งเลยตัวลอยเลยทีเดียว

ส่วนเนี่ยชักเขย่อก็ดึงดึงดึงไถไถอ่อนแอก็แพ้ลงไปนอนไป
ส่วนผู้ชนะก็เฮ่แปะไม้แปะมือ
สนุกสนานนะคุณนะนึกถึงเราตอนเด็กนะ

หรือแข่งขันกีฬาของจังหวัดอะไรอย่างนี้

ไหวค่ะคุณ นี่แล้วก็ต้องนั่งทับลูกโป่งให้แตก
สนุกมากเลยอะนึกถึงตอนเด็กนะ
แล้วก็ให้รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยด้วย
อันนี้สำคัญการแข่งขันกีฬาเพราะว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ

ไม่ใช่นะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการสร้างความสมัครสมาธิสามัคคีกันนั่นเองนะคะ